ค่ะไปดูเรื่องของสภาพอากาศแต่ละพื้นที่กันหน่อยคุณผู้ชมเพราะว่า
ช่วงนี้มีลมแรงด้วยคือนอกจากเย็นอย่างเดียวไม่พอ

ปฐุมธานีก็ส่งมาหนาวอยากให้เป็นอย่างนี้ทุกวัน

เราอยากคนพื้นที่สูงเขาไม่อยาก
ใช่เพราะว่าตอนนี้เขาไปวัดอุณหภูมิกันนะคะ

สำหรับคนไทยอย่างเราที่อยู่ในแบบว่าแถบร้อนแบบนี้นะคะ
ซึ่งเขาบอกชาวบ้านก็ต้องออกมานั่งผิงไฟ

หมอกครับหมอกแต่เช้าเลยนะฮะ

เขาบอกว่าอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องเลย

แหล่งท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูเรือ
อุณหภูมิลดฮวบเหลือแค่หนึ่งองศาเซลเซียสเท่านั้นค่ะ

อุณหภูมิ หกจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ
มีหมอกหนาแล้วก็มีน้ำค้างหยดตามต้นสนด้วย

ชาวบ้านในพื้นราบบ้านร่องจิกอำเภอภูเรือ
ต้องออกมาจุดไฟผิงกันแล้วนะคะ

เพราะว่าอุณหภูมิเฉลี่ยแปดจุดห้าองศาเซลเซียส
นี่ที่เลยใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่ค่ะ
ส่วนที่นครพนมนะคะเช้านี้

ทำให้เกิดผลกระทบหนักต่อชาวบ้านในพื้นที่

เพราะว่าริมน้ำมักจะมีลมแรง

ให้เร่งสำรวจการช่วยเหลือชาวบ้านที่ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่ม

อุณหภูมิเหลือแค่ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ

ปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกมากกว่าทุกวันที่ผ่านมาค่ะ

แล้วก็ชมหมอกที่ปกคลุมทั่วบริเวณกว้านพยาวตอนเช้าด้วย
ไปดูพื้นที่อีสานกันบ้างครับที่หนองคายอากาศหนาวเย็นนะฮะ
คุณครูพี่เลี้ยงตามศูนย์เด็กเล็กก็ต้องนำเด็กออกมากลางแจ้งหน่อย
เด็กลูกหนาวไหม คือดูแล้วก็ยืนแบบยืนนิ่งอะตัวแข็งอะ
ตัวแข็งอยู่แต่ได้ออกกำลังกายกันเพื่อสร้างความอบอุ่น
แล้วก็ให้เด็กมีสุขภาพแข็งแรงนะครับส่วนอุณหภูมิในตัวจังหวัดหนองคายเนี่ย
อยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียสครับ นี่น้องคายเด็กๆลูกกระโดดหน่อยลูก
ส่วนที่นครราชศรีมานะคะอากาศก็เย็นลงเหมือนกันค่ะ
ตัวเมืองวัดอุณหภูมิได้อยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียส
แล้วก็มีลมกระโชกแรงต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ
เด็กก็ต้องใส่เสื้อหนาวกันไปเรียนไปเรียนหนังสือค่ะ
ครูประจำชั้นอนุบาลก็นำเด็กเล็กออกกำลังกายกลางแจ้งเหมือนกัน

ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาจังหวัดราชสีมานครราชสีมาก็แจ้งเตือนนะคะว่า
สภาพอากาศในพื้นที่วันนี้เนี่ยวัดได้ต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
มีลมกระโชกแรงที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า
ความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรง
แผลลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย
ทำให้ช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
มีแนวโน้มที่อากาศจะเย็นลงไปอีก สองถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ
ใช่นะครับเรื่องของการวัดอุณหภูมิอย่างที่ผมบอกไป
หนาวจัดหนาวเย็นร้อนมันมีตัวเลขนะ
ถ้าตอนนี้บางพื้นที่ถ้าต่ำกว่า แปด องศาเซลเซียสเรียกว่าหนาวจัด

ถ้าหนาวคือ แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส

ยังแค่เย็นเพราะเย็นวัดอุณหภูมิอยู่ที่ สิบหก ถึงประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส

บ้านเราต้องแต่เราเรียกหนาวแล้วเนาะเพราะว่าก่อนอันนี้มันร้อนมาตลอดเลย
แต่ถ้าที่เลยเนี่ยถือว่าหนาวจัดแล้วนะฮะหนึ่งองศาเซลเซียสนะครับแต่ว่า